พาไปดูเทรนด์ล่าสุดในจีนเป็นเทรนด์ฮิตใหม่
คือต้องบอกว่าจีนเขามีเทรนด์ใหม่มาเรื่อยๆ

ล่าสุดเพื่อแก้เผ็ดคนชอบเปิดไฟสูง

ตกใจเออเป็นสติ๊กเกอร์แต่งรถชวนสยองขวัญนะคะ
กำลังฮิตมากเลยในผู้ใช้รถชาวจีนนะคะ

จะเป็นผีตัวไหนมีกี่ตัวหน้าตาเป็นยังไงนะคะ

ถูกไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวผมยาวผิวซีด

ก็มีคนแห่เข้าไปเขียนรีวิวสินค้าในหน้าเว็บไซต์
นับร้อยข้อความเลยทีเดียวค่ะ

เขียนเล่าประสบการณ์ว่านำไปติดที่กระจกหลัง
หรือว่ากันชนเพื่อแก้เผ็ดรถคันอื่น
ชอบเปิดไฟสูงสว่างจ้าจนแสบตา

เมื่อผู้ใช้รถขับขี่ตอนกลางคืนจะมองไม่เห็น
แต่เมื่อสติ๊กเกอร์นี้กระทบกับแสงไฟเท่านั้นค่ะ
จะเห็นเป็นภาพน่ากลัวอย่างที่ปรากฏขึ้นมา

ตอนแรกเป็นมืดอยู่ดีไฟสอดเหมือนมีผีขึ้นมา
ปรากฏอยู่หลังกระจกรถนะคะ

คัดมาแล้วว่าแต่ละลายเนี่ยโดนแน่คนชอบเปิดไฟสูง
นี่เขารถเบนท์แบบว่ารุ่น แพง รุ่น เดียว แต่แต่เอา จริงๆว่า
เราในฐานะที่เคยโดนคนที่ขับรถข้างหลังเปิดไฟสูงเนี่ย ค่ะ
มันทรมานจริงนะเรามองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่ว่าจะเป็นคันหลังหรือคันที่วิ่งสวนมา

แต่ว่าถ้าทำแบบนี้อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้

ตกใจแทนที่จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง
หรือตกใจเบรกกระทันหันแบบมันเกิดขึ้นได้ไง

บางทีดิฉันว่าคนขับเองของตัวเองเนี่ย
หันไปอาจจะน้อยได้เหมือนกันนะคะ

หน้านี่ทวงวิญญาณทวงแค้นจริงนะคะ

เออจริงโอ้โหเยอะมากจริง
มีลายกระจกตรงกระจกแตกด้วยนะคะ
เรียกว่าขับรถตอนดึกเจอแบบนี้ก็หนาวแล้วค่ะ
เสือมาด้วยขนหัวลุกเลยทีเดียว
โดยผู้คนในเว้ยป๋อสังคมออนไลน์ของจีนนะคะ
ก็ได้พากันแชร์ภาพแล้วก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการเอาคืนด้วยวิธีนี้นะคะ
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ว่ากันตามกฎหมายแล้วเนี่ย
รายงานมาจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองจีหนานมณฑลซานตรง
ออกมาห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่นำสติ๊กเกอร์ผีไปติดรถแบบนี้
เพราะจะไปรบกวนผู้ขับขี่รายอื่นจนอาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ผู้ที่ฝ่าฝืนถือว่าทำผิดกฎหมายจราจร
มีโทษปรับ ห้าร้อย หยวนหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ส่วนผู้ที่เปิดไฟสว่างจ้าแยงตาก็มีความผิดเช่นกัน
มีทั้งโทษปรับแล้วก็ถูกหักคะแนนใบขับขี่
แปลว่าให้กฎหมายจัดการไหมแบบนี้จดทะเบียนไปไหม
อย่าเพิ่งไปติดแบบนี้กลัวเหมือนกันนะคะ
ติดไม่ได้เหมือนกันประเทศไทยยิ่งกฎหมายเข้มงวดเลย
ดัดแปลงรถนะคะ ช่วงนี้ก็เข้มงวดเหมือนกัน
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจที่เซินเจิ้นนะคะเพิ่งจะออกมาตรการลงโทษ

ด้วยการให้นั่งจ้องไฟรถยนต์

จะได้รู้ว่าคนที่เขาโดนเนี่ย

ใช่ หนึ่ง นาทีเขาคิดว่าใจเขาใจเรา โหดเหมือนกันนะใช่
คุณเคยเปิดไม่เคยรู้ใช่ไหมว่ามันแยงตาคนประมาณไหน
จ้องไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ก็เกิดกระแสวิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์เหมือนกันครั้งนี้